ความคืบหน้าค่ะกรณีที่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
ทางตำรวจสพทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรได้รับแจ้งว่า
เจอศพผู้ชายคนนึงลอยมาในลำห้วย

ศพนี้เป็นศพของนายไกรสอนอายุสิบหกปี
ได้ไปแจ้งไว้ในเพจของจังหวัดชุมพรนะคะว่า
นายไกรสอนหายตัวไปคือหายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นวันศุกร์ที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
คือนายไกรสอนเนี่ยปกติจะกลับบ้านพร้อมพี่ชายเรียนโรงเรียนเดียวกัน
เดี๋ยวจะนั่งรถจักรยานยนต์ของเพื่อนมาลงที่สี่แยก
แล้วจะต่อด้วยรถจักรยานยนต์ของเพื่อนอีกคันนึงมาลงที่หน้าวัด
เพื่อรอให้ญาติมารับกลับบ้าน
แล้วมาเจออีกทีคือเป็นศพช่วงค่ำเมื่อวาน
แล้วก็สภาพศพคือถูกยิงด้วยนะคะ
อันนี้คือกรณีนายไกรสอนสุธานีอายุสิบหกปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอทุ่งตะโกนักศึกษาสาขาช่างยนต์ปวชปีหนึ่ง

คือเลิกเรียนแล้วก็อาศัยรถจักรยานยนต์ของเพื่อน

แล้วก็มีเพื่อนอีกคนขี่รถจักรยานยนต์มารับ
แล้วไปส่งที่หน้าวัดถ้ำเขาปีบ
เพื่อจะรอให้ญาติมารับเข้าบ้าน

ก็คือตั้งแต่ช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
ช่วงค่ำเมื่อวานมีคนไปพบศพลอยมา
จากร่องน้ำลำห้วยใกล้สวนปาล์มน้ำมัน
ข้างถนนสายทุเรียนสถานีรถไฟ
หมู่เจ็ดอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
และสภาพศพถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
ถูกยิงเข้าที่ขมับขวาทะลุขมับซ้ายไปหนึ่งนัดค่ะ
เบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้ง
กับกลุ่มวัยรุ่นด้วยกันหรืออาจจะเป็นเรื่องชู้สาวนะคะ

เก็บพยานหลักฐานแล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามจุดต่างต่างค่ะทั้งถนนสายหลักสายเอเชียสี่สิบเอ็ด
ถนนสายรองก็จะไปดูเส้นทางการเดินทางของผู้เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุ
นะคะ แนวทางการสืบสวนสอบสวนพลตำรวจรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรได้สั่งการให้ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดชุมพร
ร่วมกับชุดสืบสวนสพทุ่งตะโกเร่งคลี่คลายคดีนี้ค่ะ
เพราะว่าผู้ตายยังเป็นนักศึกษาอายุแค่สิบหกปีอยู่เลยนะคะ
พฤติกรรมของคนก่อเหตุก็โหดเยี่ยมแล้วก็เป็นเรื่องสะเทือนขวัญคนในพื้นที่ด้วย
แล้วเจ้าหน้าที่ติดตามรถจักรยานยนต์คันหนึ่งได้ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในสองคันที่ไปรับนายไกรสอนกลับจากโรงเรียน
ก็เป็นรถของเพื่อนที่นายไกรสอนส่งข้อความบอกกับพี่ชาย
ของเพื่อนที่ไปรับนายไกรสอนมาจากสี่แยกเขาปีบ
ถนนเอเชียสี่สิบเอ็ดไปส่งที่หน้าวัดถ้ำเขาปีบ
ซึ่งจุดตรงนี้ห่างจากบ้านของผู้ตายไปสองกิโลค่ะ

เจ้าหน้าที่ยึดรถจักรยานยนต์คันนี้ไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็เอามาตรวจสอบที่สพทุ่งตะโก
เพราะว่าเจอแค่ตัวรถไม่เจอเพื่อนค่ะ
ไม่เจอเพื่อนที่ขี่รถไปรับค่ะครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ออกติดตามตัวอยู่นะคะ
ส่วนปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุคาดว่าเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของผู้เสียชีวิตทางครอบครัว
ก็ช่วยกันเตรียมงานเพื่อรอรับศพ
ที่เจ้าหน้าที่ได้ส่งไปผ่าชนะสูตร
ที่สถาบันนิติเวชจังหวัดสุราธานี
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนานะคะ
คุณพ่อของผู้เสียชีวิตนายสุคลสุธานีบอกว่า

ผู้เสียชีวิตเป็นลูกชายคนกลางนะคะ
ปกตินายไกรสอนหรือน้องกล้าเนี่ยนะ
ก็จะนั่งรถจักรยานยนต์ไปเรียนหนังสือ
แล้วก็นั่งรถจักรยานยนต์กลับพร้อมกับพี่ชายคนโต

แต่วันเกิดเหตุพี่ชายไปงานเลี้ยงกับเพื่อนค่ะ
ก็เลยบอกให้น้องชายกลับเอง
น้องชายก็เลยนั่งรถเพื่อนกลับแล้วก็หายตัวไป

ก็ตามข้อความสุดท้ายที่น้องกล้า
ส่งข้อความให้พี่ชายผ่านทางเฟซบุ๊คว่าจะกลับกับเพื่อนนะคะ
คุณพ่อบอกว่าลูกชายเป็นนักกิจกรรมของโรงเรียน
เป็นเด็กเรียบร้อยค่ะไม่เคยเกเรเลย
ว่างจากการเรียนก็ช่วยที่บ้าน
ที่บ้านก็เป็นชาวสวนนะ

จะไปไหนเนี่ยแจ้งให้ที่บ้านรู้ตลอด
สาเหตุพ่อบอกว่ายังไม่รู้เลยจริงเดาไม่ถูกค่ะ

อยากให้ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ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

ทุกครั้งแต่ว่าเรื่องปัญหาส่วนตัวเนี่ยลูกไม่ค่อยเล่าอะไรให้พ่อแม่ฟังตอนนี้แม่สงสัยว่าคนร้ายน่าจะเป็นเพื่อนของลูกที่ไปเจอกันแล้วลวงไปยิงทิ้ง แต่ว่าแม่บอกว่าก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้อันนี้แค่เป็น
การคาดการณ์ ครับ คิดไม่ถึงว่าเป็น ทำไมคนอื่นนี่มันแรงกว่านี้ทำไมมันไม่เป็นดูเราอยู่ที่ทำไมมันโดนมันนี้ ทำโหดร้ายเกินนี่ ได้นี่ น่าจะเป็นคนสนิทเป็นเผือนหรือเป็นอะไรไหมคนที่ลงมือทำนี่คิดว่า

อืม
เคยเห็นหน้าไหมคนที่ลงมือทำเคยมาที่บ้านไหม

เพราะว่าถ้าฟังจากที่น้องบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายคือจะติดรถเพื่อนกลับ

วันนี้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วไม่ได้กลับกับพี่นะครับ
ทีนี้เพื่อนของนายไกรสอนเนี่ยนะครับซึ่งเรียนอยู่ด้วยกันที่
ปวชชั้นปีหนึ่งสาขาช่างยนต์วิทยาลัยการอาชีพหลังสวนที่ชุมพรนะครับ
เขาเรียนอยู่ห้องเดียวกันเลยบอกว่านายไกรสอนผู้ตายเนี่ยเป็นคนนิสัยดี
พูดน้อยแต่ร่าเริงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อน
ส่วนเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนและเรื่องชู้สาวในสถาบันยืนยันว่า
ผู้ตายไม่มีนะไม่เคยมีเลย
เรื่องที่เกิดขึ้น เพื่อนของนายไกรสอนคิดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งกับกลุ่มวัยรุ่น
สถานศึกษานะคงจะเป็นสถาบันอื่น

ขณะที่เพื่อนสนิทอีกคนนึงนะครับ
คนนี้บ้านอยู่ใกล้กันเลยกับผู้ตายแต่ว่าเรียนกันคนละที่นะ

เพื่อนคนนี้บอกว่าทุกครั้งที่นายไกรสอนไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน

ส่วนปมเหตุในครั้งนี้คิดว่าไม่น่าจะมาจากเรื่องผู้หญิง
เพราะเท่าที่รู้จักกับเพื่อนมาไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้มาก่อน
ส่วนที่หลายคนมองว่าผู้ตายอาจจะไปรู้ความลับของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด

เพื่อนสนิทคนนี้เขามองว่าก็อาจจะเป็นไปได้
เพื่อนของเขาจะถูกลวงไปฆ่าปิดปาก
ไม่ได้เล่า แต่อาจจะไปรู้เหลืองของพวกแก๊ง เออใช่ไหมเป็นไปได้ไหม น่าจะได้ครับ คน เป็นไปได้เหมือนกันนะ

ล็อกคอยิงเลยนะ

ล่าสุดนะคะพลตำรวจรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรก็บอกว่า
ตอนนี้ต้องรอผลการผ่าชนะสูตร

และหาชนิดอาวุธปืนอย่างละเอียดนะคะ
แต่เบื้องต้นคาดว่าเป็นปืนไทยประดิษฐ์

ตอนนี้ประสานให้นักประดาน้ำ
ลงไปตรวจสอบในน้ำที่เป็นจุดพบศพด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะต้องสอบปากคำเพื่อนผู้ตาย

จับกลุ่มคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะจะมีการรวบรวมพยานหลักฐาน

แต่ว่าก็มีนิสัยที่ไม่ยอมคนนะ
แล้วก็มีรูปร่างที่ค่อนข้าง
ตัวใหญ่อะค่ะคือตัวโตกว่า
วัยรุ่นอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
แล้วอาจจะมีปากเสียงทะเลาะกัน
กับกลุ่มอื่นหรือเปล่า

น่าจะเป็นคนที่อยู่กับผู้ตาย

ก็เอาไปทิ้งในลำห้วย ก็ยิงนัดเดียวเลย